เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวครับสวไม่มีสิทธิ์มาลงคะแนนด้วย

โทษนิดเดียวสรุปว่าพรบงบประมาณ
พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับอนาคตใหม่หรือตอนนี้เป็นพรรคก้าวไกล
เสร็จแล้วคุณไปรวมกับพรรคเล็กพรรคน้อยจะจะสสเต้หรือใครก็ตามที่ที่พลิกไปพลิกมาเนี่ยนะฮะ
สวิงสสเนี่ยสสสวิงเนี่ย รวมกันสิครับให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงตอนที่พรบงบประมาณเนี่ย
แค่นี้คุณก็ลบรัฐบาลประยุทธ์ได้ไม่ต้องมาใช้ใช้ยืมมือน้อง
ในการไล่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากนายกรัฐมนตรีครับ

คือคืออย่างนี้ครับอันดับแรกคุณประยุทธ์เนี่ยตั้งต้นที่การรัฐประหารนะฮะ
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องแน่นอนและไม่ชอบทำโดยพื้นฐานของการรัฐประหารนะฮะ
ประการต่อมาเนี่ยก็ได้ผลักดันรัฐธรรมนูญซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของคณะทหาร
คณะรัฐประหารอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะ ทั้งสองครั้งตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็ชัดเจนคุณบวรศักดิ์
ก็มาบอกว่าล้มไปเพราะเขาอยากอยู่ยาว พอมาของคุณมีชัยฤชุพันธ์
ครั้งนี้ก็เป็นปัญหาว่าได้ใช้กระบวนการที่ตนเองถืออำนาจรัฐ ทั้งมาตรา สี่สิบสี่ กฎอัยการศึก
รัฐมนุนนี้ออกมา ซึ่งรัฐธรรมนูญหกสิบนั้นก็เป็นที่ชัดเจนว่าได้วางแบบกลไก
นะฮะ อันนี้ก็ออกมากลายเป็นกติกาซึ่ง ทำให้เอื้อประโยชน์ต่อการ ต่อท่ออำนาจของเผด็จการแบบเก่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สองร้อยห้าสิบ สวนะฮะที่เข้ามาเป็นกลไกในการสนับสนุนการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยองค์ประกอบของภาคการเมืองผ่านการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่ภายใต้กลไกที่คุณประยุทธ์เป็นฝ่ายมีอิทธิพล เพราะคุณประยุทธ์ตั้งองค์กรอิสระเกือบทั้งหมดเลย
ที่ดูแลการเลือกตั้งเช่นกรกต.
ดังนี้นะฮะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เลยไปเอื้อประโยชน์นำมาสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบวนการทางรัฐสภาที่เราเห็นว่าพิกลพิการ
เพราะไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มที่ต้องการ ขยายอำนาจเผด็จการต่อไป
นะฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจึงเห็นว่าทั้งตัวกติกาทั้งกระบวนการ
มันไม่สามารถให้เราเป็นหลักประกันทางด้านประชาธิปไตยได้
หรือสิทธิเสรีภาพของเราก็ถูกคุกคาม
ไม่ว่าจะเป็นช่วงการลงประชามติ
เช่นพวกนปชเขาจะมี ศูนย์ปราบโกงคุณก็ไปดำเนินคดีเขา
กลุ่มนักศึกษาจะไปรณรงค์การเลือกตั้งก็ไปดำเนินคดีไปจับกลุ่มเขา
ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็คือบรรยากาศที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
แล้วเราได้กฎหมายซึ่งพูดได้ว่าเป็นกฎหมายโจร
เพราะมาจากกระบวนการบีบบังคับมาจากการรัฐประหาร
อันนี้แหละครับที่ที่เราเห็นว่ารากฐานทั้งหมดเนี่ย
มันไม่เอื้อประโยชน์ต่อประชาธิปไตย
คุณสมยศจะพูดประเด็นที่คุณหมอคุณหมอตุลบอกไหมคะ
ประเด็นที่ว่าจริงพลเอกประยุทธ์ก็ได้เป็นนายกอยู่แล้ว

อย่างนั้นแต่สวก็ลงอยู่ดี ถูกไหมฮะ
ในความเป็นประยุทธ์เนี่ยก็มีเสียงสวเข้าไปสนับสนุน
เพราะลำพังเสียงของสภาเนี่ยก็ก้ำกึ่งกัน
แล้วเอาเอาเข้าจริงนะฮะ
เราควรที่จะเปิดทางครั้งแรกให้กับพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
นี่ขอปิดท้ายนิดเดียวนะคะประเด็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์ว่า
คือในข้อเรียกร้องหนึ่ง สอง สามที่ว่าพลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยเป็นข้อแรก
ลำดับการเรียกร้องมันเรียงลำดับโดยตัวมันเองไหมคะ
หรือว่าข้อใดข้อหนึ่งหรือสามข้อพร้อมกัน
เรียงลำดับได้ครับ
แปลว่าเรื่องของพลเอกประยุทธ์มีผลต่อการตัดสินใจในขั้นถัดๆไปถูกไหมคะ ครับ